พาไปดูความน่ารักน่าชังของเจ้าโด่

เป็นปลาโลมันน้ำจืดนะคะ
หรืออีกหนึ่งชื่อคือปลางวงช้างจมูกสั้น
หรืออีกหนึ่งชื่อเขาเรียกว่าปลาโลมาน้อย

ตัวเล็กปกตินะคะโลมาเราจะเคยเห็นตัวใหญ่นะคะ
แต่นี่เป็นปลาน้ำจืดนะคะชื่อว่าโลปลาโลมานะคะ
แหวกไหว้อยู่ในน้ำที่สำคัญคือเขาเดาะฟุตบอลโชว์ด้วย

จริงเขาไม่ได้ไหว้วนเฉยนะจ๊ะเขาเดาะนะจ๊ะ
ร้านปลาร้านบองปลาแปลกตั้งอยู่ที่ตลาดปลาสวยงามครับ

มีชาวบ้านนี้แห่ไปดูเจ้าโด่ที่ร้านนี้นะคะ
แล้วก็ถือว่าตอนนี้ได้รับความสนใจมากที่สุดแล้ว
สำหรับเจ้าโด่นะคะเป็นตู้ปลาอยู่หน้าร้าน
วิธีของเขาคือใช้งอยปากดันลูกฟุตบอลให้ลอยขึ้นเหมือนกัน
ดอกสร้างความประทับใจแล้วก็รอยยิ้มให้กับเด็กเป็นจำนวนมาก
แล้วปลาชนิดนี้นะเขาก็มีลักษณะพิเศษตรงที่นี่แหละ

มีจะงอยปากหรือว่าตัวจมูกสั้นหนา
เขาเลยเรียกเหมือนปลางวงช้างไง

เอาโดเอาโด ซื้อโด เอาไอ เอา
อยากได้กลับบ้านโด่มีตัวเดียวลูก

นายวัชรพันธ์โชติประดิษฐ์นะคะเป็นเจ้าของร้าน
เล่าว่าปลาตัวนี้เป็นปลาสายพันธุโลมาน้ำจืด

มีถิ่นกำเนิดอยู่ในทะเลสาบมาลาวี
และกลุ่มแม่น้ำนายของทวีปแอฟริกานะคะ
ลักษณะหัวงุ้มโหนกคล้ายกับปลาโลมาน้ำเข็ม
ไม่มีเกล็ดสีน้ำตาลดวงตามีขนาดเล็กค่ะ
ส่วนการฝึกจะนำมาเลี้ยงในตู้ปลาขนาดเล็ก

ปลาจะค่อยไหว้เข้าไปกี่เขียก่อน
ไหว้วนก่อนเคลียร์ก่อนสนุกสนาน

ฝึกการการฝึกเนี่ยสำเร็จ

เขาก็รู้สึกว่าเขาทำอะไรได้เขาก็ทำนะคะ
หรือว่าไม่ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะของปลาด้วย
ก็คือเขาชอบเขาก็เล่นเองนะคะ
ตั้งชื่อปลาว่าเจ้าโรนันโด
ตามชื่อนักฟุตบอลชื่อดังของโลก
พาทีมคว้าแชมป์ยูโร สองพันสิบหก ไป
มีลูกค้ามาขอซื้อโรนันโดไปเลี้ยงด้วยนะ